หลังจากที่การท่าเรือทำแต้มขึ้นเป็นจ่าฝูงนำหน้าชลบุรีหนึ่งคะแนน
ขณะที่เหลือการแข่งขันอีกสองนัดครับ
เอาชนะศรีสะเกษทีมอันดับสิบไป สี่ต่อศูนย์ นะครับ
โดยครึ่งแรกการท่าเรือนำก่อน สามต่อศูนย์ จากธนากูลวิเชียรกุลนาทีที่ สอง ครับ
พรมงคลศรีทรัพย์แสงนาทีที่ สิบสอง และเลิศชายอิสราสุวิภากรนาทีที่ ยี่สิบ
จบเกมนี้การท่าเรือเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบเก้า คะแนนครับ
ทำได้แค่บุกเสมอกรมทางหลวงทีมอันดับสามด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง
กรมทางหลวงขึ้นนำก่อนนะครับจากการวอลเลย์สุดสวยของธีรพัฒน์อาเดชนาทีที่ สิบเจ็ด
โปรแกรมอีกสองนัดส่วนอันดับ สามถึงห้า มี สี่สิบสี่ คะแนนเท่ากันนะครับ